สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะมาเปิดประเด็นข่าวแรกวันนี้จะพูดถึงเรื่องราววิบากรรมชีวิตจริง
ยิ่งกว่านิยายของฟิล์มรัฐภูมินะคะ
อย่างนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีปัญหาบริษัทของฟิล์มรัฐภูมินะคะ
นี่นั่นเองนะคะแล้วคือไม่จบไม่สิ้นเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้จัดการส่วนตัว
ว่านักร้องนักแสดงหนุ่มรู้สึกตกใจเหมือนกัน
เนื่องจากว่าเขาเองไม่ได้มีเจตนาจะทำผิดกฎหมายค่ะ
แต่อาจจะด้วยความที่ว่าบริษัทดังกล่าวดำเนินธุรกิจภายใต้โมเดลธุรกิจใหม่
ก็เลยอาจจะเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้
และฟิล์มเองค่ะยินดีที่จะเข้าชี้แจงกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยตัวเองค่ะ
แต่จะว่าไปแล้วนะคุณลองนึกย้อนกันดูนะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้ชายชื่อฟิล์มรัฐภูมิคนนี้
เผชิญกับมรสุมชีวิตเดี๋ยวพาย้อนกลับไปดีกว่า
เจ้าตัวยังเป็นนักร้องดังนะสุดฮอตเลยตอนนั้นต้องบอกว่าดังเป็นพลุแตก
แล้วก็มีกระแสข่าวที่กลบความดังได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน

กรณีที่เจ้าตัวเนี่ยมีข่าวผัวพันกับเสียอู๊ดสิทธิกรบุญฉิม
โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของการให้การช่วยเหลือฟิล์มในเรื่องจ่ายเงินทองทั้ง บ้านและรถ ค่ะ
ซึ่งบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ฟิล์มได้มาเนี่ยเป็นเพราะว่ามีคนคนนี้ให้มา

ครั้งนั้นเนี่ยฟิล์มก็แถลงข่าวยอมรับว่ารู้จักและได้รับความช่วยเหลือจากเสียอู๊ดจริง
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างที่หลายคนคิดแน่นอนค่ะ
รสุมครั้งนั้นว่าใหญ่แล้วนะผ่านมาได้ฟิล์มก็ต้องมาเสียหลักครั้งใหญ่อีก
จากปี สี่เก้า มาต่อปี ห้าสาม ค่ะ ตกเป็นข่าวฮือฮาว่าทำแอนนี่บรูคอดีตนักแสดงและนางแบบตั้งครรภ์
ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยฟิล์มก็ตัดสินใจลาบวชซะเลยและยุติงานในวงการค่ะก่อนจะเดินทางไปเรียนต่อที่อังกฤษ
เรียกได้ว่าเป็นจุดพลิกอีกครั้งสำคัญของชีวิตฟิล์มนั่นเองค่ะ
ยังต่อเนื่องนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเห็นเหมือนจะแฮปปี้แล้ว
เชื่อว่าในยุคนั้นเนี่ยหลายคนก็เล่นเหมือนกันเราเองก็เล่นแต่ไม่ได้ไปเล่นกลางถนนนะฮะ
ซึ่งภายหลังเนี่ยมีข่าวมาว่าสื่อเกาหลีตั้งข้อสังเกตว่านักร้องนักแสดงหนุ่มคนนี้จัดฉากว่ามีตำรวจเข้ามาจับหรือเปล่า
เนื่องจากว่าชุดยูนิฟอร์มของตำรวจที่ปรากฏในคลิปเนี่ยมันไม่ตรงกับของจริงนั่นเองค่ะ
คือไม่สมจริงนั่นเองเรื่องนี้ก็เป็นกระแสนะว่าเอ๊ะจะจริงหรือเปล่านะคะหนุ่มฟิล์มก็ออกมาอธิบายอะไรกันไปเรียบร้อยนะคะ
จะบอกว่าคนนี้เป็นแมวเก้าชีวิตอะเนาะ
หลายรอบแล้วนะแต่หลายรอบแล้วนะทั้งบวชอะไรมาเนี่ยนะ

ดูซิว่าแมวเก้าชีวิตของเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างไรนะคะ